ต่อกันที่สาวหน้าคมอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิง

ว่าเธอนั้นสนิทกับนางเอกสาวร่วมช่อง

ตามที่มีข่าวลือออกมาค่ะ
เกิดเป็นประเด็นที่หลายคนจับจ้อง
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนของสองนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์และมินพีชยา
พักหลังไม่ค่อยเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกัน
ยังมีข่าวลือว่านางเอกรุ่นน้องอย่างปุ๊กลุ๊ก
เข้ามาสนิทกับมินเป็นเพราะอยากอัพค่าตัวเพิ่ม
แต่ทั้งสองสาวไม่ได้ซี้กันจริง
งานนี้ปุ๊กลุ๊กออกมาปฏิเสธสั้นค่ะ
ว่าข่าวลือทั้งหลายที่ออกมานั้นไม่เป็นความจริงเลย
เพราะเจ้าตัวสนิทกับพี่สาวร่วมค่ายด้วยความจริงใจ

ส่วนที่ห่างหายกันไปเนื่องจากมีงานที่ค่อนข้างเยอะ
และเวลาที่ไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ

ก็อาจจะมีโอกาสเจอกันน้อยลงตามช่วงเวลาเพราะอย่างเวลาเรา
เป็นนักแสดงอะค่ะเวลาเราไม่สามารถที่จะแบบแมทช์ให้
เข้ากันได้แต่ถึงแม้ว่าตัวเราไม่ได้เจอกัน

FaceTime คุยกันไลน์คุยกันตลอดค่ะ กระแสดราม่าขึ้นมาว่าแบบปุ๊กลุกสนิทกับพี่มิ้นเพราะว่าอยากเรียกค่าตัวนู่นนี่นั่น โอ้ยไม่มีหรอกค่ะ
ไม่ค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
นอกจากนี้นะคะนางเอกสาวยังเผยว่าในช่วงเดือนเมษายน
มีแพลนจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวฝรั่งเศส
พี่สาวคนสนิทอย่างสาวอ้ำพัชราภาอีกด้วยค่ะ
เดือนเมษาที่จะถึงนี้สงกรานก็จะไปที่ฝรั่งเศสค่ะ

เวลาทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกเรามีความสุข
เวลาเราไปก็จะมีแต่เสียงหัวเราะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยชอบไปอยู่กับเขาชอบอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ